เคยไป อีเวนท์ที่หนึ่งค่ะ
แล้วก็ไปพักโรงแรมโรงแรมนึง

ช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นค่ะพี่เล
หนูก็นอนแล้วก็หนูรู้สึกมีอะไรอยู่ข้างหลัง

มันชัดที่สุดในชีวิตหนูแล้วอะ
ไม่เป็นเสียงอะไรคะ เสียงเด็กผู้หญิง

อยู่ข้างหลังผู้หญิงเด็กผู้หญิงเป็นเด็กด้วย

เหมือนก็เห็นมันเหมือนฝันอะมัน

เห็นอะไรอย่างนี้ลอยอะไรอย่างนี้
ค่ะหนูก็แบบ ปุ๊บ
ในฝันหนูก็ตื่นขึ้นมา
แล้วหนูก็แบบวิ่งไปที่ปลายเตียงอะค่ะ

รีบหยิบมาอะไรเงี้ยปรากฏว่า
หนูยังไม่ตื่นอะพี่เลเหมือนหนูฝันอยู่อะ

หนูก็ตื่นคราวนี้ตื่นจริงหนูก็

หนูจำได้ อเล็กซานเดลหนู ว่า คุณคุณคุณ เมื่อกี้ เราโดน ยังเล่าไม่เสร็จเสียงโทรศัพท์แบบ เออเออเออแหม โทรมาประจวบเหมาะเลยเออเออ ออก มาอย่างนี้ เลยอะเราก็วางไปแล้วเขาโทรกลับมาอีกรอบนึงถามอีกรอบนึงหนูก็บอกว่าคุณเมื่อกี้เรา อีทอีกรอบนึงอะพี่เล จริงเห รอ
จากนั้นยังไงคะ ก็ต้องวางไปเพราะว่าเสียงมันดัง แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ยินเหมือนกัน ก็อเล็กก็ได้ยิน
แล้วแล้วพอเสร็จปุ๊บเตยก็โทรกลับไป
คุยกับเขาอีกรอบนึงแต่คราวนี้หนูก็ไม่สนใจอะไรแล้วหนูก็เล่าให้ฟังเลยว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แบบ ได้ยิน อืม

เขาบอกว่าเขาเห็นเต้ยลืมตา

โรงแรมนี้เคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อน

โอเคนี่นี่มากที่สุดในชีวิตหนูแล้วอะ
แต่ว่าก็คิดว่าเขาน่าจะมา

ทำค่ะ ช่วง นั้นแบบ โอ้ ตาย
หนูชอบกึ่งหลับกึ่งตื่น

ถ้าอยากจะบอกอะไรกับผีเด็กตนนั้นที่ติดตามเต้ยมา

เก้า เก้า